อีกหนึ่งเรื่องแชร์ในโลกโซเชียลมีเดีย

ใครที่เคยดูภาพยนตร์ต่างประเทศ

จุดปล่อยตัวเขาอยู่ที่สี่แยกไฟแดง

และอยู่ในประเทศไทยแต่มันเกิดขึ้นแล้วนะคะ
ในประเทศไทยไปดูภาพกันค่ะ
รถแดงอย่ายอมให้ใครแซงนะ

สามคันจอดรอปล่อยตัวอยู่ที่สี่แยกแห่งหนึ่ง

เขาปล่อยตัวออกไปด้วยความเร็วนะคะ
ภาพนี้เป็นภาพที่เขาถ่ายเอาไว้ได้ที่สี่แยกแห่งหนึ่งเนี่ยนะคะ
เขาบอกว่าใช้ไฟเขียวเป็นสัญญาณเริ่มต้น
เป็นการสตาร์ทเพื่อที่จะแข่งกัน
ย้ำว่าที่นี่เป็นถนนหลวง
ก็คือถนนที่มีคนใช้ตามปกติเนี่ยนะคะ
เหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงกลางดึก
คนที่โพสต์เขาระบุข้อความเลิกงานแล้วต้องรีบกลับบ้านกันหน่อยนะ

เรียงหน้ากระดานเต็มทั้งสามเลนเลย

ออกตัวพร้อมกันเหมือนแข่งกันเลยนะคะ
หลังจากคลิปนี้แชร์ออกไป
ชาวเน็ตมีการวิพากษ์วิจารณ์

ที่นี่คือถนนหลวงนะไม่ใช่สนามแข่งรถ

ต่อการที่จะเกิดอุบัติเหตุ

เรื่องนี้ด้วยนะคะเพราะถือว่าเป็นความเดือดร้อนของประชาชนที่เขาใช้รถใช้ถนนในเส้นทางนี้และที่สำคัญ
คุณผู้ชมเพื่อฉะนั้น